ส่วนข่าวนี้ไปเจอศพศพผู้หญิงอยู่ในไร่มันสัมปะหลัง

คือการตายเนี่ยเอาผ้าห่มมาห่อนะแล้วมีผ้ายันพี่พันหัว
แล้วมีสติ๊กเกอร์ที่เป็นสติ๊กเกอร์ยี่ห้อน้ำอารมณ์
เอามาแปะแบบหลายแผ่นต่อกันเอามาปิดที่หน้า

พรางแล้วมาทิ้งในไร่มันใช่ไหมเป็นศพผู้หญิงนะคะ
นี่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องแกะรอยแล้วก็ดูซิว่า
คือการฆ่าจากที่อื่นแล้วเอาศพมาทิ้งตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตำรวจสภห้วยใหญ่
ที่ชนบุรีเขาได้รับแจ้งว่าเจอศพผู้หญิง
อยู่ในไร่มันอยู่ที่อำเภอบังละมุงชนบุรีค่ะ
ห่างจากถนนเข้าไปเข้าไปในตรงป่ามันสัมปะหลังสักสามสิบเมตร
ไปเจอร่างคนตายเป็นผู้หญิงอายุน่าจะสักสามสิบกว่าไม่เกินสี่สิบอะค่ะ
เสื้อคอกลมสีแดงนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลอ่อนคุณผู้ชม

มีผ้าห่มลายดอกสีเขียวคาดชมพูคือผ้าห่มทับอยู่
ที่หัวเนี่ยโดนพันด้วยผ้ายัน
เขาบอกว่าเป็นผ้ายันวัดดังของภาคใต้
ทีนี้พอพอเห็นผ้ายันปุ๊บมันคิดอะไรได้อีกอะพี่เบิร์ต
เอาผ้ายันพันหัวนี่ฆ่าแล้วสะกดวิญญาณหรือเปล่าถูกป่ะ

แต่ไอ้ที่เป็นสติ๊กเกอร์น้ำอารมณ์ไม่เข้าใจ
คือน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสามวัน
สภาพมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วค่ะ
ไม่สามารถชี้ชัดบาดแผลจากการถูกทำร้ายได้
แต่ว่าตรงขาขวาเนี่ยนะมันมีแผลถลอกยาวสักประมาณยี่สิบเซนอยู่แผลหนึ่ง
จากการสืบสวนเนี่ยคนที่มาเจอศพนี่คือชาวบ้านนะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้ตอนแรกอะอันนี้ผ้ายันนะ
สีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะตอนแรกที่เจอศพเนี่ย
ห่อด้วยผ้าห่มแล้วมันมีสติ๊กเกอร์
เป็นสติ๊กเกอร์ยี่ห้อเครื่องดื่มน้ำอัดลม
เหมือนกับสติ๊กเกอร์โฆษณาค่ะคุณผู้ชม
หลาย ๆ แผ่นอะแปะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่า
เอามาแปะต่อกันแล้วเอาสติ๊กเกอร์ปิดหน้า
ปิดบังใบหน้ามีกิ่งไม้ปกคลุมอำพลางอยู่
ตอนแรกชาวบ้านเขาเห็นเขาคิดว่าเป็นซากสัตว์

เขาก็เอากิ่งไม้เขียออกดู
ใครเอาอะไรเอาหมาตายเหรอมาทิ้งไว้ตรงนี้
พอเขี่ยออกดูเฮ้ย ไม่ใช่หมาคนนี่นะ
ทีนี้ก็เลยตกใจก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ

ศพนี้น่าจะมีคนมาทิ้งเพื่ออำพลางศพ
แล้วเดี๋ยวตำรวจชุดสืบเนี่ยจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางโดยรอบ
คือในบริเวณป่ามันมันอาจจะไม่ได้มีกล้องไง
แต่ถนนข้างหน้าเพราะว่าตรงจุดนี้

ไปดูซิไล่มาซิว่ามันมีอะไรผิดสังเกตหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบด้วยสรุปคนตายคือใครกันแน่
สืบหาตัวคนที่เอาศพมาทิ้งต่อไปนะคะ